ยังอยู่ที่การทำแฮทริกของเจ้ามุยธุรสินแดงดานะคะ
เพราะว่าการดีใจของเจ้ามุ้ยในการทำแพทริกครั้งนี้
ไม่เหมือนกับการดีใจที่ยิงประตูได้ครั้งก่อนค่ะ
จังหวะที่ธีรศิลป์แดงดายิงให้กับทีมชาติไทย
ขึ้นนำอินโดนีเซีย สาม ประตูต่อสอง ในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด
มุยก็ทำท่าดีใจที่แตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ทั้งในสโมสรแล้วก็ทีมชาติ
ทำให้ธนีการแดงดานะคะนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย

ถึงกับโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะว่า
แฮทริกไม่พอท่าใหม่ก็มา
จากนั้นค่ะก็มีแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความชอบใจกับท่านี้นะคะ
แล้วก็ตั้งแฮชแท็กว่ากราบพี่มุ้ยเลย
บางคนก็สงสัยว่าเพิ่งจะเคยเห็นว่ามุ้ยทำท่าดีใจค่ะ
ซึ่งท่าดีใจของธีรสินนะคะก็เป็นท่าที่มีชื่อว่า
โดยทุกคนที่ถูกกล้องจับภาพต้องอยู่นิ่งๆโดยไม่ขยับเขยื้อน
ซึ่งก็คาดว่าเจ้ามุ้ยทำท่านี้เพื่อเป็นการตอบโต้
หลังจากโมงตีเสมอให้อินโดนีเซียเป็นสองประตูต่อสองค่ะ
ทั้งนี้เจมมี่วาดี้นะคะศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ
ก็เพิ่งจะทำท่าดีใจเมเนกรินชาเลนส์
หลังจากยิงประตูในเกมอุ่นเครื่องที่เสมอกับสเปนสองประตูต่อสอง
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นต้นแบบให้กับธีรศิลป
นำท่าดีใจนี้มาใช้ในเกมที่ชนะอินโดนีเซียเมื่อวานนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะทีมชาติไทยนำโดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะ

กันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็วางแผนกันว่าถ้ายิงไปสามลูกเดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องลงไปสักหน่อย จะได้ไปฉลองวันเกิดปรากฏว่า นะฮะพอสามสองมันก็

หน้ากันเลยนะครับก็ขอให้กล้องนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะแล้วก็มีกำลังทีมชาติต่อไป
แล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆแล้วก็มีความสุขมาก
สำหรับโปรแกรมนัดที่สองจะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะช้างศึกทีมชาติไทยก็จะพบกับสิงคโปร์
ส่วน สิบเก้านาฬิกาค่ะ อินโดนีเซียพบกับฟิลิปปินส์ค่ะ